เริ่มต้นเรื่องแรกสำหรับรถปลดทุกข์ในวันนี้นะครับ
จะเป็นเรื่องราวสะพานที่ถล่มที่จังหวัดพระนครสิทธิยาเมื่อวานนี้

จนทำให้มีคนงานได้รับบาดเจ็บ สิบสอง คน
บ้านเรือนประชาชนรถยนต์ก็ถูกทับเสียหายเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เรื่องของการช่วยเหลือเป็นอย่างไร

จะได้พูดคุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีธุยา
แล้วก็ชาวบ้านที่รับความเดือดร้อนด้วยนะครับ

รายงานสดมาจากจังหวัดพระนครสิทธิยาครับเชิญครับ
ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านเรือนของประชาชน

เคนก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพญา
พังถล่มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
บ้านทั้งสามหลังจะเรียงรายกันอยู่

ตรงที่ผมยืนอยู่ก็คือบ้านที่ได้รับความเสียหายมากที่สุด

ก็จะเป็นเคนขนาดใหญ่
หายไปทั้งแถบ ข้างบนก็จะมีห้องนอน ข้างหลังก็จะมีห้องครัว ซึ่งโชคดีที่บ้านหลังนี้ บริเวณดังกล่าวยังไม่มีคนอยู่นะครับ ก็เลย

เนื่องจากเสาที่ค้ำอยู่
เกิดรอยแตกล้าวทุกเสาเลยทีเดียว

ผมอยากรู้ว่าตอนที่เกิดเหตุ

เพลินแม่เขาทอดลูกชิ้นอยู่ชั้นล่าง
บนล่างตรงที่เกิดเหตุตรงนี้พอดี

เอิญภรรยาผมตอนแรกก็อยู่ห้องชั้นบน

แล้วก็ลูกชายเล็กสองคนอยู่ข้างล่าง

คือมันมาอย่างเร็วแรง
คือคนที่บ้านเราเห็นพนักงานข้างหลัง

มีวิศวกรวิ่งสวนออกมาคนหนึ่งแม่เขาเห็น
แล้วเพราะเอิญแม่เขาก็วิ่งตามวิศวกรคนนั้นออกมา
แต่ว่ามันไวกระทันหันไม่ทันแล้ว

และ ที่ขาครับ อ๋อเจ็บตรงไหนครับที่ ที่ขา
ที่ขาแล้วก็ฟกช้ำตามเขียวตามตัวครับ

ตรงนี้เป็นรถยนต์พลิกอัพผมครับที่จอดอยู่

ใช่ครับทุกที่จะมีรถจอดอยู่สามคัน

รถตู้จอดอยู่นี้แล้วก็รถน้องชาย
รถเก่งซึ่งจอดอยู่ตรงนี้ครับเพลิน
พ่อผมเมื่อเช้านี้เขามีคนว่า

แล้วน้องผมก็ไปทำงานตอนเจ็ดโมงเช้า

มีรถผมคนเดียวที่จอดอยู่นี้เพราะผมไม่ได้เอารถไปทำงาน

เข้ามาคุยในรายละเอียดเบื้องต้น
คือช่วงนี้คือเขาจะหาที่อยู่ให้พักอาศัยอยู่ไปก่อนครับ
คุณพี่ครับเมื่อตอนเที่ยงผมได้คุยกับท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่าท่านมีแนวทางที่จะช่วยเหลือ
บ้านทั้งสามหลังที่ได้รับความเดือดร้อน

อยากรู้ไหมคุณว่าผู้ว่าบอกว่ายังไงบ้าง ก็อยากรู้อยาก
ฟังจากท่านเพราะช่วงนั้นผมก็คือ
ไม่ได้อยู่ฟังท่านพูดไปโดยปกติเท่าไหร่
ชาวบ้านกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
ก็เรื่องของการช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ
ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องข้อห่วงใยของทางจังหวัด
แล้วก็ทางได้มอบหมายให้ทางส่วนที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะกับท่านทางหลวงชนบทจังหวัดนะครับ
ได้ประสานกับผู้รับจ้างคือบริษัทประยูนวิทย์เนี่ย
ได้คุยกันซึ่งได้คุยกันแต่เมื่อเย็นวานแล้วก็แล้วนะครับ
ในเรื่องแรกก็คือว่า ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่รับผลกระทบ
สี่หลังเนี่ยก็จะจะมีการย้ายไปแล้วก็ให้ไปเช่าที่หาบ้านเช่าให้นะครับ
สองเนี่ยเรื่องของรถยนต์ที่เสียหายสองคันก็จะหารถทางผู้รับจ้าง
ก็จะหารถชั่วคราวมาให้ใช้ชั่วคราวรถยนต์มาให้ใช้ชั่วคราว
ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของการซ่อมแซมบ้านนะครับ
ก็บ้านชำรุดเนี่ยเขายินดีที่จะทำสร้างอะไรซ่อมอะไรให้หมด
รวมทั้งไอ้สิ่งอุปกรณ์ที่ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเนี่ยนะครับ
จากนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง หน่วยงานได้คุยกับกันระหว่างผู้รับจ้าง

ทางปภทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้นำสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ
มามอบให้กับทั้งสี่ท่านนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
โดยน้ำโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
ก็มอบถุงพระราชทานนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มามอบให้แก่ชาวบ้านด้วยครับ
สุดท้ายฝากความมั่นสัญญาชาวบ้านหน่อยว่าเราจะดูแลเขาอย่างเต็มที่

ในส่วนของการดูแลของ พี่น้องชาวบ้านเนี่ย
ผมยืนยันว่าทางฝ่ายราชการจะดูแลให้อย่างเต็มที่
โดยเป็นที่ ซึ่งในรายละเอียดก็ต้องคุยต่อไปนิดหน่อยนะครับ
นั่นคือแนวทางการช่วยเหลือของนายประยูนรัตนเสนีนะครับ
ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่จะช่วยเหลือชาวบ้านทั้งสามหลังคาเรือน
ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์นี้
ว่าจะเป็นเรื่องของให้รถมาใช้ก่อน
แล้วก็จะให้ผู้รับเหมาเขาหาที่อยู่ใหม่ให้

ก็คือตอนนี้คือพ่อแม่พี่น้องอะไรทุกคนก็จะไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องคุยรายละเอียดเขาว่าทางผู้รับเหมาเขาจะยังไงอะไรยังไง

กลัวกันไปหมดแล้วพี่แล้วเกิดมันขืนสร้างขึ้นมาใหม่สร้างเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ถ้ามันหล่นลงมาอีกใคร
มีใครจะรับชอบรับประกันชีวิตเราได้บ้าง
คุณผู้ชมครับนี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านที่พี่ยามินได้เล่าให้เราฟังนะครับว่า
เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นอย่างไรและตอนนี้เดือดร้อนอย่างไรส่วนผู้ว่าก็ได้บอกมาแล้วว่าจะมีแนวทางการช่วยเหลือชาวบ้านกลุ่มนี้ยังไงบ้าง
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดจากผลกระทบเหตุการณ์เคนก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เกิดขึ้นนะครับ
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ตอนนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่ติดริมแม่น้ำแล้วก็อยู่ติดกับการก่อสร้างสะพานนี้ก็บอกว่าไม่ประสงค์จะขออยู่ที่เดิม
แต่ว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครสิทธิยาบอกว่าจะต้องคุยกับบริษัทผู้รับเหมา
หาแนวทางร่วมกันว่าจะมีการหาบรือเรื่องนี้อย่างไรที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนเขาเรียกร้องมาแบบนี้
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้รับเหมาหรือว่าบริษัทใดนะครับ
เพราะต้องรอคุณรอหนึ่งเรื่องของการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เรื่องของการตรวจสอบจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานเพื่อจะแจ้งความหรือเอาผิดประการนี้แล้วก็จะเรียกร้องค่าเสียหายต่อไปอย่างไร
เรื่องนี้เดี๋ยวเราคุยกับนักกฎหมายของเราด้วย
ต้องค่ะเรื่องกรณีความไม่มั่นใจของชาวบ้านว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากอยู่พื้นที่ตรงนี้ต่อจะทำอย่างไร
ดำเนินการทางกฎหมายอย่างไรได้บ้างเดี๋ยววันนี้ได้พูดคุยกันนะคะ